คุณผู้ชมส่วนข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ต้องบอกว่าช็อกความรู้สึกของคนในสังคมไทยมาก
เพราะว่าเมืองไทยเป็นบ้านพุทธเมืองพุทธถูกไหมคุณ
แต่พระสงฆ์ซึ่งควรที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะ
บำรุงพระพุทธศาสนากลับใช้สองมือเนี่ยไปบีบคอผู้หญิงคนหนึ่งเป็นม่ายสาวจนกระทั่งเธอเสียชีวิตนะคะ
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมค่ะถูกจับกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเล่าย้อนกลับไปสรุปสั้นๆนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะมาเป็นคดีความ
เพราะว่าญาติของผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นม่ายสาวเธออายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ชื่อว่าคุณสายสุดาพรมประดิษฐ์
หายออกจากบ้านไปที่บ้าน
บ้านเธออยู่อำเภอจักราชที่นครราชศรีมานะคะ
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
กรกฎาคมนี่ค่ะญาติเอามาโพสต์เฟซบุ๊ก
พลังโซเชียลช่วยกันแชร์นะคะ
จนกระทั่งเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยญาติไปแจ้งความว่าคุณสายสุดาเนี่ยเธอหายออกไปจากบ้าน
สุดท้าย ยี่สิบสี่ กรกฎาคม มีคนมาพบว่าเธอกลายเป็นศพอยู่ที่อีกอำเภอนะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติตรงป่าละเมาะตรงนี้แหละค่ะ
เธอเป็นศพถูกยัดในถุงดำถุงนี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดว่าใครเป็นคนฆ่าสังหารเธอ
สุดท้ายกลายเป็นพระ เป็นถึงเจ้าอาวาสเป็นถึงรองเจ้าคณะตำบลที่หนองกี่บุรีรัมย์นะคะ
ผู้ชายคนนี้ตอนนี้เปลี่ยนสรรพนามคำนำหน้าแล้วเป็นนายสวัยนะฮะ
นายสวัยเด่นไทยสงฆ์ค่ะเป็นอดีตพระครูสวัยเจ้าอาวาสวัดตะกุมทอง
แล้วเป็นรองเจ้าคณะตำบลโคกสว่างอยู่ที่หนองกี่บุรีรำ
นี่เมื่อวานนี้ตำรวจไปรวบตัวมาได้แล้วตอนที่ตำรวจรวบตัวได้นะ
ไม่ใช่ว่าจะสมัครใจมามอบตัวเองนะคะตำรวจต้องไปถึงที่วัดไปกดดันค่ะ
คำสั่งจากพลตำรวจโทนะคะที่เป็นผู้บัญชาการ ตำรวจนั่นแหละค่ะ
สั่งกดดันนะให้ท่านเนี่ยมามอบตัวสุดท้ายศึกต้องศึกนะคะศึกมาที่โรงพัก
แล้วตอนที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ย นายสวัยบอกว่าไงนายสวัยยอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่านางสายสุดา
ที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยขู่ว่าจะประจาน
จะประจานนายสวัยประจานเรื่องอะไรนายสวัยเล่าต่อ
นายสวัยบอกว่าตนเองเนี่ยบวชเป็นพระมาได้สิบเอ็ดพันศาจนเป็นถึงเจ้าอาวาสวัด
หลังจากนั้นเริ่มแล้วนัดเจอกันจนกระทั่งมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน สองถึงสาม ครั้ง
แล้วแต่ละครั้งนายสวัยบอกว่าก็จะให้เงินด้วยนะคะให้เงินครั้งละพันสองพันบาทก็ว่ากันไปแล้วล่าสุดซื้อโทรศัพท์ให้หนึ่งเครื่องแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะนายสวัยบอกแบบนี้บอกว่าระยะหลังเนี่ยสายสุดา
เริ่มมาจุ้นจ้านเริ่มเข้ามาวุ่นวายในชีวิตมากขึ้น
ทีนี้นายสวัยต้องการที่จะเลิกแต่ฝ่ายหญิงไม่เลิกค่ะ
ไม่ยอมเลิกแถมขู่นายสวัยบอกว่าถ้าเลิกนะเดี๋ยวจะประจานให้หมดเลยว่า
เรามีอะไรกันแล้วคุณนึกออกไหมว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหภาพตัวเองดีมาก
นายสวัยเนี่ยเป็นรองเจ้าคณะตำบลเป็นเจ้าอาวาสความเลื่อมใสศรัทธา
ที่ประชาชนมีให้คือก็ต้องกังวลไง มันมีฉากหน้าบังเอาไว้
มันมีฉากหน้าบังเอาไว้แล้วเคลือบด้วยผ้าเหลืองอะนะคะ
ทีนี้นายสวัยค่ะเอาล่ะตั้งใจขอนัดเคลียร์นางสายสุดา
คุณสายสุดาในวันที่ห้ากรกฎาคมซึ่งก็เป็นวันที่เธอหายตัวไป
นัดเคลียร์ที่ ป่าบ้านซาดตำบลหนองขามอำเภอจักราช
ก็คือระแวกบ้านผู้ตายนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วสุดท้าย
เคลียร์กันไม่ลงตัวตอนที่เคลียร์กันเนี่ยนั่งอยู่ในรถนะคะ
ทะเลาะกันในรถค่ะสวัยบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
บันดาลโทษะบีบคอสายสุดาจนกระทั่งเธอหมดสติ
พอหมดสติเสร็จปุ๊บใช้เชือกค่ะรัดคอซ้ำ
จนเธอขาดอากาศหายใจเธอเสียชีวิตในรถนะคะ
นายสวัยอำพรางศพด้วยการเอาศพสายสุดาไปยัดในถุงดำ
แล้วเอาศพจากที่อำเภอจักราช บ้านผู้หญิงนะคะ
สักประมาณห้าสิบเมตรขับห้าสิบกิโลเมตรขับต่อมาที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เอามาทิ้งไว้ตรงจุดนี้เดี๋ยวฟังเสียงผู้ต้องหารายนี้เล่าหน่อยค่ะ
ตกลงนัดเคลียร์กันก็จะขอเลิกกัน
แต่สายสุดาไม่ยอมเลิก
ถ้าเลิกเขาจะไปประจานผมถึงที่วัด ในวัน อาสาฬหบูชา
กราบขอโทษทางญาติญาติของสายสุดาเป็นอย่างมาก
ก็อยากจะขอให้อโหสิกรรมให้แก่กับผมด้วยครับ นี่คุณถ้าเอาผ้าเหลืองไปใส่นี่โอ้โหดูหน้าเริ่มใสน่าเคารพนะ ชาวบ้านที่หนองกี่บุรีรัมย์บอกว่าคือช็อกกับความรู้สึกมากแล้ว สิบเอ็ดพรรษาที่บวช ครับ
คืออะไรแล้วที่ที่ไปตักบาทไปทำบุญกับอดีตพระครูคนนี้คืออะไร เออนะคะทีนี้เราไปคุยกับ คือท่านไม่ปรงเลยนะ
แม่ผู้ตายคุณแม่บัวไพรนะคะ บอกว่าคือรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วที่ผ่านมาครอบครัวก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกสาวเนี่ย
คบหากับพระตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไร
ที่ท่านบวชนายสวัยผู้ต้องหาคนนี้บวช
ไม่ได้สำนึกใน พระพุทธศาสนาเลย
เหรอคำสอนพระธรรมวินัยไม่เคยเลยใช่ไหมนะคะ
และบอกเลยนะคะว่าไม่มีวันที่จะอโหสิกรรมให้กับนายสวัย
อย่างเด็ดขาดค่ะ จะถามว่าทำน่ะทำได้ยังไง
เป็นพระเป็นเจ้าเนอะ บาปบุญคุณโทษแกก็รู้
เวลาแกก็สอนญาติโยมน่ะทำไมถึงสอนได้แต่ตัวเองน่ะ
ทำไมถึงทำอย่างนี้อะ ก็อยากจะถามเขาอยู่ค่ะ
ใจเขาน่ะทำด้วยอะไรค่ะ
ทีนี้เราก็ไปถามผู้นำชุมชนนะคะเป็นกำนันตำบลคลองเมือง
คุณอริยจิตไทยสงฆ์ก็ถามถึงพฤติกรรมของนายสวัยอดีตเจ้าอาวาสวัดคนนี้
คุณอริยะบอกว่าคือจริงแล้วนะเอาลึกเลยนะ
ก่อนหน้านี้ นายสวัยคนนี้มักจะถูกร้องเรียนถึงพฤติกรรม
ถึงว่าตอนบวชเป็นพระนะคะมักจะถูกร้องเรียนถึงพฤติกรรม
ที่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงบ่อยครั้งบ่อยครั้ง
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือมันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปเอาผิด
แต่สุดท้ายวันนี้คุณอริยะบอกว่า นายสวัยคนนี้ต้องแพ้ภัยตัวเอง
เพราะสุดท้ายกัมมุนาวัตตีโลโกเป็นไปตามกรรมที่ตนเองได้ทำเอาไว้ค่ะ
ส่วนมากพระจะไม่ค่อยอยู่วัดตอนกลางคืน
แล้วก็ไม่ค่อยค่อยประจำวัดเท่าไหร่แกก็ทำน้ำมนต์ทำอะไรอาบแกก็
พอมีคนศรัทธาเยอะไงก็ไม่กล้าไปก้าวขายแกเท่าไหร่
ทางนู้นก็ถ้าไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ก็
สงสัยเขาจะมาเอาเรื่องผมอยู่เหมือนกับพอไปบุกลุกเขา
ตำรวจแจ้งสองข้อกล่าวหากับนายสวัยนะคะ
ฆ่าโดยเจตนาสองซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังเมื่อวานนี้
เบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวน
ก็ได้มีการคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าเป็นคดีที่อุกอาจมาก